ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ เห็นเราสองคนแบบนี้นะครับคู่กันแบบนี้นะครับจะเป็นราย
ตรงเวลาเป๊ะนะครับมามอบความบันเทิงรื่นเริงใจ
ค่ะครบสิบเพลงค่ะหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาทมาตรงเวลาเป๊ะ

รื่นเริงใจโศกเศร้าเคล้าน้ำตาดราม่าก็มี

บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

โอ้โหหนุ่มหล่อขายผลไม้
อยู่ข้างล่างก็สนุกสนานนะฮะตลกปกฮาดี

กลายเป็นคนที่แบบว่าขลึมไม่ขี้เล่น

นอกจากตื่นเต้นแล้วมันวัดกันด้วยไง
มันวัดกันด้วยตัวเงินเพราะว่าเกมเราก็มันแล้วก็ลุ้นเล้าใจเหลือเกิน

และความตลกของเขาจะฉายแสง

ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือ
ดังต้อนรับแฮบมหาเสน่ห์

ไม้คุณวิทย์คุณวิทย์ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน คุณวิทย์

คนเสียงแหบนี่มีเสน่ห์
รู้ไหมว่าคนเสียงแหบที่มีชื่อเสียงนี่มีใครบ้าง

นี่พี่เป้า แล้วก็คนนี้
พี่วิทย์ไฮเปอร์อันนี้ก็แหบเหมือนกันคุณวิทย์มาครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ครั้งที่แล้วนะก็ร้องไปแล้วหนึ่งเพลงคลายความตื่นเต้นบ้างยัง?

ซ้อมอะไรซ้อมเพลงซ้อมบทอะไรกันหรือเปล่า

แต่เห็นอย่างนี้เขาเป็นคนรักเมียคุณป่า

แต่ว่าคนแข่งคนอื่นเข้ามาแล้วเขาต้องมีคนมาให้กำลังใจ

ผมคิดว่าผมอาศัยเขาได้ปรึกษาได้เวลาเรื่องเพลงอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเป็นแฟนคลับของพี่เป้าสายันเลย อ๋อเหรอ

ทางท่านที่มีสีใส่เสื้อสีออก แดงหน่อยผมยาวนี่ใครฮะ
เป็นอาจารย์เจ้าของวงดนตรี
ก็คือเวลาผมขายผลไม้อะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดวันไหนที่ อาจารย์เขามีงาน เขาก็จะเรียกผมไปบ้าง เดือดร้อน อืม อ๋อ

ขอโทษค่ะอาจารย์แต่ว่าคนเราอย่าดูกันแต่รูปลักษณ์ภายนอก

ตอนนี้นะครับคุณวิทย์มีไปแล้ว
บาทในกระเป๋าแน่ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลง
เป้าหมายของคุณวิทย์ย้ำถามกันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดได้เงินเนี่ยความตั้งใจสูงสุดของคุณวิทย์
เอาไปเป็นทุนการศึกษาของลูกด้วยครับ

เดียวครับ เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะลวนนะคำถาม เออ
ยังไงเขาคงจะดูอยู่ทางบ้านด้วยแหละครับ ครับ

อีกยาวไกลเลยคุณวิทย์ต้องหาตังค์ไว้เยอะหน่อย
สมัยนี้นะฮะค่าคลองชีพมันแพง

การเข้าร้องเพลงกันดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้คุณวิทย์นะคะก็ต้องการเงินเป็นอย่างสูง
และเป๊กก็อยากให้คุณวิทย์มีสติเป็นอย่างสูงเช่นกัน
เมื่อครั้งที่แล้วร้องไปแล้วตอนนี้มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว ห้าพัน

เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งเลยที่นักร้องชายทุกคนควรจะต้องร้อง
ผมอยากจะบอกว่าก่อนที่ผมจะมาขายผลไม้ครับ ค่ะ
ผมเคยร้องเพลงอยู่คาเฟ่มาก่อน
ถ้าเคยร้องคาเฟ่เพลงนี้ก็น่าจะเคยผ่านปาก

น่าจะตกยี่สิบปีนะฮะ ยี่สิบ

ได้เอามาทบทวนใหม่อีกบ้างไหมเพลงนี้

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณวิทย์จะเล่นหรือจะหยุด

คุณวิทย์ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ในเพลงที่สองคุณวิทย์ยังคงไม่ใช้ตัวช่วยอยู่

ตอนนี้ต้องทำหน้าที่ของคุณวิทย์ให้ดี
ต้องร้องให้ถูกต้องหมดนะครับ
ทุกคำจนกว่าดนตรีจะหยุด

เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลง มา

อยู่ด้วยกันสองคน เพราะความจน
ต่างดิ้นรนหางา
นักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน
งานพื้นบ้านเป็นกรรมกร
เรารักกัน
อยู่ด้วยกันหลายปี
ไม่เคยมีสิ่งไม่ดีเหมือนก่อน
เธอร้องเพลงอยู่
เธอก็รู้ว่าฉันอาทร
ก่อนฉันเข้านอน
ยังคิดอาวรณ์ห่วงเธอ
มาวันหนึ่งฉันบึงเข้าห้องอาหาร
เพื่อรับเธอกลับบ้าน
วันนั้นฉันจึงได้เจอ
มีแขกใจใหญ่
ต้องกลับมาเสียใจ พอเห็นคาเฟ่ใจฉันเคว
สั่นควันหาย ปวดร้าวสวงใน ยังเสียวหัวใจ ไม่เลิก เป็นเพลงที่เล่าเรื่องราวชีวิตเห็น
ภาพทีเดียวแม่เล่าไป
นะครับไปเจอโอ้ไปรับที่คาเฟ่ ของพวงมาลัยแหมมันช่างบรรยายได้ ตั้งแต่เริ่มต้นรักเลยอะ เพลงลูกทุ่งนี่มีเสน่ห์จริงๆนะคะยิ่งฟัง

คุณป่านะแต่ว่าเป๊กฟังคุณวิทย์ร้องเป๊กก็ว่าคุณวิทย์ไม่

นะแต่ต้องถามความมั่นใจของคุณว่าร้องแล้วรู้สึกยังไง
มั่งมันได้เปอร์เซ็นต์ตามที่เราตั้งเป้าไว้
ไหม ได้ครับ มั่นใจไหมคะ มั่นใจครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คุณวิทย์บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้า
โชคดีทีเดียวเขาจะผ่านเพลงนี้ไปได้มาดูกันเลยนะครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณวิทย์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สอง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณวิทย์ร้อง

ออก ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง